ที่กำลังแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นที่อยู่บ้าน
ก็ไม่ค่อยไกลกันสักเท่าไหร่เนี่ยนะคนก็ให้กำลังใจคุณจอยเยอะ

อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
คุณจอยเขาโพสต์ โอ้โหตอนนั้นเรื่องราวหลากหลายมาก
แล้วก็มีสถาบันเสริมความงามเป็นคลินิก
ที่เขาบอกว่าเขาพร้อมที่จะ
เสริมความงามให้คุณจอยอยากทำอะไรมาเลยไม่มีค่าใช้จ่าย

คุณผู้ชมคะคุณจอยภรรยาหลวงคนเก่า
เธอสวยขึ้นแล้วนะคะเธอไปทำศัลยกรรมแล้วนะคะหลายอย่างค่ะ
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ในเฟซบุ๊กฉัดชดาภาฉัดอานนท์
ซึ่งก็เป็นเจ้าของสถาบันเสริมความงามได้โพสต์ภาพนี่ค่ะ

นี่นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างพักฟื้นนะคะ
เขาก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าเมนูเล็ก
สำหรับเมียหลวงวันนี้เสริมจมูกแต่งปากเสริมคางลิปกรอบหน้า
เมนูต่อไปทำตาสองชั้นดึงหน้าเสริมหน้าผาก

เมษายนโพสต์ข้อความอัปเดตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บอกว่าครบห้าวันถอดเฝือกเมียหลวงในตำนาน
วันที่แปดตัดไหมทำตาสองชั้นดึงหน้าอีกรอบ
อันนี้แค่ทีเซอร์โครงความสวยเริ่มมาแล้วนะคะ
วันนี้แปดเมษายนก็คือมีการทำตาสองชั้น
เปิดหัวตาแก้ไขกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
แล้วก็มีการทำลักยิ้มด้วยนี่ค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาก็อยากจะทำให้ผู้ที่
ไม่สนใจภรรยาหลวงเนี่ยจะได้รู้ว่าเนี่ยภรรยาหลวงก็สวยนะ
ใช่ค่ะแล้วประเด็นก็คืออยากจะให้กำลังใจ

แล้วก็ทำให้ตัวเองสวยขึ้นเป็นความภูมิใจของตัวเอง
ครับ นี่เป็นคลิปตอนที่กำลังจะทำใช่ไหม ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่จังหวัดชัยนาท ที่อำเภอเมือง
เพราะบ้านคุณจอยอยู่ที่นั่นนี่เป็นคลิปตอนทำ
ส่วนที่บ้านนี่นะฮะก็ไปหาคุณจอยครับ
คุณจอยเองเพิ่งไปทำตาสองชั้นมา
ยังระบมอยู่ยังเจ็บแผลอยู่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
คุณจอยเนี่ยอยู่บ้านสามีนะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่สามีนะ
ทางพ่อแม่สามีเขาก็รักดูแลลูกสะพ้ายดูแลหลานอย่างดีนะครับ
ส่วนเรื่องลูกชายจะไปมีทรงมีซ้อนอะไรก็ว่ากันไป
นี่คุยกับคุณพ่อของหมู่เปล่านะฮะสามีของคุณจอยนะครับ
พ่อของหมู่เป่าพ่อสามีของคุณจอยเนี่ยบอกว่า
พ่อนี่แหละเป็นคนขับรถพาลูกสะพ้ายเนี่ยไปทำศัลยกรรมเอง
ทำฟรีด้วย ลูกสะพ้ายเนี่ยไปทำมาเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่าย
วันนี้ทำตาสองชั้นแก้เรื่องตาตกกับลักยิ้ม
ตอนนี้มันมีอาการบวมต้องกินยาแก้ปวด
ก็จะมึนงงหน่อยต้องพักผ่อนหน่อย

เดี๋ยวทางคลินิกให้ไปตัดไหมสิบเจ็ดเมษายน
แต่ก็ต้องดูเรื่องของโควิดด้วยค่ะการเดินทงเดินทางนี่ฮะ
อันนี้คือเขายังบวมใช่ไหม

เดี๋ยวเข้าที่ก็จะแบบ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ คุณหมอบอกว่าถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ก็คงเป็นวันที่สิบเจ็ดแต่ถ้าถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลง
เกี่ยวกับเรื่องของโควิดระบาดก็ ก็จะนัดหมายใหม่
ก็ในสายตาของพ่อคือเห็นเขามานานแล้วนะ
ความเปลี่ยนแปลงก็ ก็มีขึ้นเล็กน้อยครับ
แต่ว่าถ้าเวลาแผลหายแล้วอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะอาจจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังใจก็ดีแล้วครับเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ครับแล้วทางหมู่เปล่าครับ
ตอนนี้หมู่เปาโดนเห็นว่าโดนลงโทษแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็โดนกักขังกักขัง
ลูกชายนี่ต้นสังกัดทางวินัยก็สั่งขังสามสิบวันนะครับ
จากกรณีไปสมรสซ้อนนะฮะที่คุณพ่อบอกนะครับ
เป่านะครับแต่คุณพ่อบอกว่าลูกชายยังไม่ได้คุยกับ ลูกสะพ้ายเลยนะฮะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาเจอกัน
ไม่ได้ไปเยี่ยมด้วยเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการกักขังขังไปกี่วัน
พ่อบอกพ่อก็จำไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เริ่มต้นขังวันไหน
แต่ก็บอกลูกชายไว้ว่าคือยังไงก็กลับมาคุยกันบ้าง
ทีแรกลูกชายบอกบ่นกับพ่อพ่อบอกผมอยากจะลาออก
พ่อบอกโอ้โหมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาหรอก ให้คุยกันก่อน
ลองแก้ปัญหาอย่างอื่นดีกว่าลองมาคุยกันก่อน
คุณพ่อก็ฝากบอกไปเผื่อหมู่เปล่าจะฟังอยู่นะฮะ